คุณผู้ชมไปดูภารกิจของนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันโอชากันหน่อย
วันนี้ท่านกลับไปที่โรงเรียนเก่าก็คือโรงเรียนเตรียมทหาร
ท่านเป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ สิบสอง แล้วก็เป็นจปรรุ่นที่ ยี่สิบสาม
วันนี้เป็นวันงานสถาปนาโรงเรียนปีที่หกสิบ
แล้วก็เป็นงานวันเกียรติยศจากดาวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ด้วย
ก็ลักษณะเหมือนว่าไปรวมสิทธิ์เก่านะคะ
วันนี้ไปกันหลายคนเลยค่ะนอกจากนายกรัฐมนตรีแล้ว
ป้อมพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
ท่านก็เป็นเตรียมทหารรุ่นที่หกจปรรุ่นสิบเจ็ด
พลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
แล้วก็บรรดาผู้นำเหล่าทัพเข้าร่วมงานอย่างพร้อมเพลียงแบบนี้ค่ะ
คือนอกจากจะมีผู้นำเหล่าทัพในยุคปัจจุบัน
ที่จะได้รับรางวัลประกาศเกียรติยศจากดาวโดยตำแหน่งแล้วนะคะ
รางวัลประกาศเกียรติยศจากดาวโดยการคัดสรรในปีนี้ค่ะ
ได้แก่พลเอกอักษราเกิดผลท่านเนี่ยมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการ

แล้วก็เป็นอดีตหัวหน้าคณะพูดคุยเพื่อสันติศุขจังหวัดชายแดนใต้ด้วย
ได้รับรางวัลสาขาบริหารการปกครองและเสริมสร้าง ความมั่นคงแห่งชาติ
ส่วนนี่ค่ะอีกคนหนึ่งนะคุณหน้าคุณตาเป็นอย่างดี
อีกหนึ่งท่านก็คือพลเรือตรีอาภากรอยู่คงแก้ว
อดีตผบหน่วยซิลนะคะซึ่งก็เป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ยี่สิบ
ได้รับรางวัลสาขาบริหารการปกครองและเสริมสร้างความมั่นคงแห่งชาตินะคะ
ประชาชนเชื่อมั่น ว่าเรามีทหารไว้เพื่ออะไร นั่นคือคำตอบที่เรามาร่วมกันในณที่นี้ เราต้องสร้างคุณค่าของเราพวกเราเองให้ได้ นะครับในการที่จะนำพาประเทศชาติไปสู่ความสงบสุขอย่างสันติมีความยั่งยืนในทุกมิติทุกรูปแบบ นะครับในส่วนต่างๆเหล่านี้ผมฝากไว้ถึง บรรดาพี่น้องทุกคนด้วยนะแล้วก็ให้เขา มีความรู้สึกมีความสุขว่า
แน่นอนนะคะว่าเจอนายกรัฐมนตรีผู้สื่อข่าวเนี่ยจะไม่ถามก็ผิดวิสัยนะคะ
ว่าเอ๊ะท่านคะอนาคตทางการเมืองของท่านจะเป็นอย่างไร
นายกรัฐมนตรีตอบสั้นๆให้ไปดูข้อกฎหมายแปลความเอาเองนะคะ